นะครับ ขอเชิญท่านพลอากาศตรีเฉลิมชัยครับ ขอบคุณท่านประธานครับ นายแพทย์เฉลิมชัยเครืองาม สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมขออนุญาตเริ่มการอภิปรายของผม
ด้วยการทบทวนคำปฏิญาณที่ผมได้มีไว้ในวันก่อน
เข้ารับหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาซึ่งมีดังนี้ครับ
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ผมทวนตรงนี้เพื่อที่จะระลึกให้ทุกท่านได้เห็นว่า
สิ่งที่ผมได้ปฏิญาณไว้และสิ่งที่ผมจะกระทำในโอกาสต่อไปนี้นั้น
เป็นไปด้วยความซื่อสัตว์สุจริตเป็นไปด้วยหลักใช้เหตุใช้ผล
ใช้ตักกะใช้นิติศาสตร์ใช้รัฐศาสตร์ใช้ศาสตร์ทุกอย่างผสมผสานกัน
ด้วยความตรงไปตรงมาไม่มีการแอบแฝงสิ่งใดทั้งสิ้น
เพราะสิ่งที่ผมได้ศึกษาจากร่างกฎหมายไอลอนั้นเป็นสิ่งที่ต้องขอกราบเรียนว่า
ผมเห็นด้วยกับคำกล่าวที่บอกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึง
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อตื่นจากความฝันนั้น ย่อมต้องกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง
เพราะสิ่งที่ร่างไอลอร่างที่เจ็ดได้เขียนเอาไว้นั้น
ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าเป็นสิ่งที่ หลาย มาตราหลายบทบัญญัตินั้นมีปัญหา
แต่ในขณะเดียวกันบางบทบัญญัตินั้นผมพอรับได้
และรับที่จะพิจารณาในขั้นลงมติรับหลักการ
สิ่งที่ผมกราบเรียนว่า บางส่วนบางเรื่องนั้นมีปัญหา
ผมจำเป็นที่จะต้องลงในรายละเอียดเพื่อให้เห็นว่า
มาตรานั้นท่านไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้
มาตรานั้นถ้าปฏิบัติไปแล้ว
จะเกิดปัญหากับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างมากมายมหาศาล
บทบัญญัตินั้นคือสิ่งที่ท่านเขียนไว้ในมาตราสิบ
ในร่างไอลอผมขออนุญาตกราบเรียนที่จะอภิปราย
รวมกันไปในสามมาตรานี้
สิ่งที่ท่านเขียนเอาไว้ ในสิบมาตราสิบ สิบเอ็ด สิบสองนั้น
ถ้ามีพี่น้องรับฟังรับชมอยู่ทางบ้าน
ขออนุญาตกราบเรียนยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นเป็นรูปธรรมง่ายๆเลยครับ
ท่านร่างกฎหมายที่จะให้สมมุตินะครับสมมุติ
ให้ ใครคนหนึ่งหรือคนทั้งประเทศไปสหรัฐอเมริกา
แต่ในขณะเดียวกันในกฎหมายฉบับเดียวกันนั้น
ท่านเขียนบทบัญญัติไว้ให้ยกเลิกพาสปอร์ต
ให้ยกเลิกวีซ่า ออกกฎหมายให้ยกเลิกสนามบิน
ออกกฎหมายให้ยกเลิกยานพาหนะทุกประเทศ
ถามว่าท่านจะไปสหรัฐอเมริกาได้อย่างไร
ผมเปรียบเทียบการที่จะไปสหรัฐอเมริกานั้น
เสมือนว่าท่านต้องการที่จะให้มีการร่างรัฐมนูลฉบับใหม่
แต่ในขณะเดียวกันท่านเขียนบทบัญญัติไว้ในมาตราสิบ
ให้ยกเลิกสมาชิกวุฒิสภาทันทีที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้
มีบทมีผลบังคับใช้

มันจะเกิดเป็นวงจรที่มหัศจรรย์พันลึกไม่เคยปรากฏการณ์นี้ขึ้นในบทบัญญัติในกฎหมายใดๆของประเทศใดในโลกก็ว่าได้
คือการที่ท่านเขียนให้ยกเลิกสวชุดปัจจุบัน

ผมตั้งเป็นข้อสังเกตและเป็นคำถามกันแล้วกันถ้าท่านจะตอบทันทีที่หลังจากที่ผมอภิปรายเสร็จจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
ท่านไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าทันทีที่บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีผลบังคับใช้นั้นท่านบอกว่าให้ยกเลิกสวชุดปัจจุบัน
ท่านไม่ได้เขียนให้สวชุดปัจจุบันนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ต่อไป
จนกว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่

คือจะไม่มีสมาชิกวุฒิสภาแม้แต่คนเดียว

ท่านจะลืมหรือจะด้วยเหตุตั้งใจหรือว่าโดยบังเอิญผมไม่ทราบได้
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสมาชิกวุฒิสภาเมื่อไม่มี

ท่านให้ในมาตราสิบเอ็ดท่านให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเจ็ดฉบับเนี่ย
สิ้นสภาพไปด้วย และยังมีบทบัญญัติให้ ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ทั้งหมดพ้นจากหน้าที่ไปด้วย
แต่ท่านบอกว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ผมหาความรู้มาจากผู้รู้กฎหมายหลายท่านแล้วครับว่า
ท่านบอกให้องค์กรอิสระฐานรัฐมนูลปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
แต่ให้พระราชมัญญัติประกอบรัฐมนุนนั้น ยกเลิกไปเนี่ย
ถามว่าเขาจะปฏิบัติหน้าที่ภายใต้บทบังคับของกฎหมายฉบับใดครับ
ผมถามกรกตแล้ว ท่านก็บอกว่าท่านก็ทำงานไม่ได้
ท่านไม่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ได้ถ้าไม่มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
แล้วท่านจะให้กรกตปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไร
กำหนดเงินเดือนกำหนดสิทธิหน้าที่หรือ ผลประโยชน์ต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่
กรกตเขาไม่กล้าปฏิบัติหรอกครับ
ขนาดมีกฎหมายกรกตเนี่ยยังเคยมีกรกตติดคุกไปเลย
ถามท่านว่าท่านช่วยตอบนะครับ
ถ้ามีกกตเจ็ดคนเนี่ยลาออกสักสามคนคือไม่ถึงห้าคนซึ่งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย

คือกรกตที่เหลืออยู่สามหรือสี่คนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
แล้วท่านให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยสิ้นสภาพไปเนี่ย
แล้วถามว่า กกตชุดใดจะไปมีหน้าที่ไปเลือกสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่

ที่รัฐมนุนมีผลบังคับใช้

ให้ไปเอาพรบประกอบรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาใช้
นั่นคือพรบกกตปีสี่หนึ่ง
คือกกตพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา

รัฐมนูลปี สี่สิบ เนี่ย มีกกตห้าคนครับ
แต่พรปกกตชุดปัจจุบันรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีกกตเจ็ดคนครับ
และห้าคนหรือเจ็ดคนจะเป็นผู้ทำงานทำงานภายใต้กฎหมายอะไร
สิ่งที่จะเป็นปัญหาต่อมาท่านประธานครับ
ผมนึกไปแล้วผมจินตนาการเห็นความยุ่งยากเห็นความหายนะที่จะเกิดขึ้น
คือกรกตไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ไม่มีผู้ใดจะไปทำหน้าที่เลือกสมาชิกวุฒิสภา
ถามว่าถ้ากกต ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
แล้วใครจะเป็นไปเลือกสว.
เมื่อไม่มีสวใครจะไปเลือกองค์กรอิสระ
ทั้งกกตปปชทั้ง ศาลรัฐธรรมนูญท่านไปดู
นี่ครับรัฐมนูลปี สี่สิบ ที่ท่านบอกว่าให้เอามาใช้
องค์กรอิสระเกือบทั้งหมด
กรรมการสรรหาเนี่ยหนึ่งในนั้นคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่านให้ ยกเลิกไปแล้ว
ผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในการตั้ง องค์กรอิสระต่างๆนั้นคือใครท่านทราบไหมครับ
คือประธานวุฒิสภา ก็ท่านให้ยกเลิกวุฒิสภาไปแล้ว
แล้วจะมีใครไปผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในในการตั้งองค์กรอิสระต่างๆ
ปัญหาถัดมาครับซึ่งผมมองเห็นปัญหาและเป็นหายนะเลย
ถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เมื่อมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย
ถ้าเกิดมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร มีการยุบสภาผู้แทนราษฎร
ผมถามท่านว่า องค์กรใดจะไปทำหน้าที่ในการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหาที่พลวันพลเกและพัวพันกันจน
ทำให้ไม่สามารถที่จะบัตร ต่างๆตามรัฐธรรมนูญฉบับไอลอนี้ได้
ข้อสำคัญครับฝันให้ไกลไปให้ถึง
ผมจำไม่ได้ว่าสามสิบวันหรือเก้าสิบวันนับตั้งแต่มี
คณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ผมได้กราบเรียนไปแล้วครับว่า
กรกตเนี่ยเขาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ
หรือกรกตส่วนหนึ่งลาออกไปไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
แล้วใครจะเป็นผู้กำหนดว่าถ้าอย่างนั้นจะเลือกสสรเมื่อไหร่
ก็ท่านเขียนไว้เองว่าให้เลือกสอสรหลังมีกกต.
เพราะกรกตจะเป็นผู้ไปมีหน้าที่ในการเลือกกรกตชุดใหม่นะครับ

ท่านบอกว่าให้มีสอสลเนี่ยนับภายในสามสิบวันนับแต่มีกกตชุดใหม่
ก็กกตชุดใหม่เนี่ยมันจะต้องสรรหามาจากสมาชิกวุฒิสภาครับ ก็สมาชิกวุฒิสภาท่านยกเลิกไปแล้วอะครับ

เห็นไหมครับว่ามันเป็นปัญหาที่ผัวพันกันในที่สุด
ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในที่สุดก็ไม่มีสรล.
ท่านก็ไม่สามารถฝันให้ไกลไปให้ถึงได้
เพราะฉะนั้นผมก็ยังคือตัวผมเองอะขอขออนุญาตอีกนิดเดียวท่านประธานครับ
ผมเองเนี่ยผมอยู่มากับกฎหมายภาคประชาชนเนี่ยมาพอสมควร
ผมเป็นแพทย์และในอดีตก็เคยมีส่วนร่วมในกฎหมายบางฉบับ
และผมก็เห็นด้วยผมไม่ได้ขัดข้องกับกฎหมายภาคประชาชน
ว่าเป็นกฎหมายธรรมดาหรือกฎหมายรัฐมนูลก็แล้วแต่
แต่กฎหมายฉบับนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่า

และผมก็จำเป็นจะต้องอภิปรายในรายละเอียด
เพื่อให้เห็นว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นจากอะไร
และนำแนวความคิดนี้ฝากไปยังสมาชิกทุกท่านว่า
เมื่อถึงเวลาที่จะต้องพิจารณาลงมตินั้น
ท่านก็ใช้ดุลพินิษฐ์ใช้พิจารณาและค่อยพิจารณา
ถ้าเป็นไปได้ท่านผู้มาชี้แจง
กรุณาตอบปัญหาสิ่งที่ผมได้ อภิปราย